ไปดูเรื่องนี้กันบ้างขณะที่นักดนตรีกำลังเล่นดนตรี

ผู้หญิงคนหนึ่งอาการแบบเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างแฝงร่าง
หรือว่าเธอถูกใจถึงได้ออกอาการแรงขนาดนี้ครับ
นี่เต้นอย่างนี้เลยนะ

ช่วงทำพิธีใช่ไหม โอ้โหแล้วแต่เต้นแรงมากเลยเป็นห่วงสุขภาพจริงๆเลยนะ ค่ะ
นี่แล้วคนรอบข้างเขาก็ปล่อยนะปล่อยให้เต้นไปเต้นไปดูสิจะเต้นได้นานสักแค่
ก็นานอยู่นะจนต้องเข้าไปดูว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
แต่เต้นกลางแดดอย่างนี้ด้วยครับเขาก็เชื่อว่าโอ๊ยควบคุมตัวเองไม่ได้
น่าจะมีบางสิ่งบางอย่างแฝงร่างอยู่หรือเปล่า
อันนี้เราก็ไม่รู้จริงเขาก็มีความเชื่อนะก็ว่ากันไป
ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยแต่เขาก็บอกเหมือนกันนะว่า
วิธีการถ้าเกิดว่าถูกแฝงร่างทำยังไงให้ให้กลับมาเป็นปกติ

จี้ตัวของคนที่ถูกแฝงร่างเหรอ?

ถ้าร้องเมื่อไหร่แสดงว่าออกแล้ว
อุ้ยคุณโหดร้ายมันเป็นแผลนะทุบเจีย
คุณดิฉันก็ขอแนะนำวิธีใหม่ได้ไหม

แค่หยิกเบาก็พอ

โรคจิตนะคุณชนะนิสัยไม่ดี
เอาน้ำตาเทียนก็พอ

มันเป็นความเชื่อเนาะเรื่องของการมีของเข้ามีอะไรแบบนี้นะคะ